สาวแพนเค้กเขมมะนิดกันบ้างดีกว่านะคะ
มีกรณีให้คุณผู้ชมได้ระมัดระวังกันด้วยนะคะใช่ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปต่างบ้านต่างเมือง
อย่างกรณีของแพนเค้กเนี่ยเขาบินลัดฟ้าไปทำงานในเมืองซันตามอนิก้า

และจากนั้นก็ปลีกเวลาไปท่องเที่ยวตามภาษา

ว่าโชคร้ายคุณเจอมือดีทุบรถเก๋ง

ไปฟังสาวแพนเค้กเขาเล่ากันหน่อยค่ะ

แล้วก็ไม่ควรชะล่าใจในที่ใดก็ตาม

แล้วก็ทุกคนที่เดินทางด้วยกันเลยว่าเราควรจะดูแลของของเราจริง
เขาก็ถามมาอยู่ว่าของที่เราหายไป

แต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องรับมือให้ได้

แล้วยิ่งอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยจะเคว้งมากเลยนะคะอืม ค่ะ